มาดูเรื่องแปลกๆอีกแล้วเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะคะ
ปกติแล้วคนเราจะต้องอุ้มท้องเก้าเดือน
ถึงจะคลอดลูกคนใหม่ออกมา
และหลังจากนั้นอาจจะต้องมีการทิ้งระยะสักพัก
ถึงจะท้องได้อีกครั้งเนาะ

หรือถ้าจะแฝดก็ต้องคลอดพร้อมกันเลย

เธอก็ขอลาบอกว่าปวดท้องมากเลยค่ะ

และหลังจากนั้นสิ่งที่ออกมาคือ
เป็นทารกอีกหนึ่งคน
ให้คุณผู้ชมดูคลิปช่วงที่พยายามช่วยเหลือเธอค่ะ
นี่เป็นเรื่องแปลกคนก็เลยมามุงดูกันเต็มไปหมดเลย

พยายามช่วยทำคลอดฉุกเฉินนะคะบนม้านั่งนี่แหละ
คนที่คลอดออกมาคือนางสาววานิดา
นันทะโตบนอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพจะไปถึง
นางสาววนิดานอนหงายอยู่บนเก้าอี้มานั่งตัวนี้ค่ะ

และมีร่างเด็กน้อยหลุดออกมาแล้วด้วยนะคะ

ตัดสายสดือปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอู่ทองนะคะ

เพราะภรรยาคลอดลูกไปได้เจ็ดเดือน
แล้วมาคลอดอีกคนเนี่ยได้ยังไง

ก่อนหน้านี้ไม่ได้เอกใจมาก่อนว่าท้อง
เพราะภรรยาเป็นคนลักษณะรูปร่างใหญ่นะคะ

จนกระทั่งวันนี้ภรรยาโทรไปหาบอกปวดท้องมาหาหน่อยมารับหน่อย
พอมาถึงได้ลูกอีกคน

ผู้จัดการร้านบอกว่านางสาววนิดามาทำงานได้เดือนกว่า
ก่อนหน้านี้บอกขออนุญาตนอนพัก
เพราะปวดท้องลักษณะเหมือนปวดมีประจำเดือนนะคะ
แต่จู่คลอดลูกออกมาเลย
ท่ามกลางชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาให้กำลังใจนะคะ
นอกจากจะให้กำลังใจแล้วก็มองซ้ายมองขวาค่ะ
ดูลักษณะเลขที่ของร้านน่ะนะคะ
ก็ได้ติดไม้ติดมือไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
แต่ก็ขอนะคะขอให้ทั้งคุณแม่และคุณลูกปลอดภัยค่ะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของการคลอดแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เดี๋ยวคงต้องรอดูคำตอบที่แท้จริงต่อไปนะคะ